เวลานุ่มรุ่นใหญ่แล้วแบบหล่อเฟี้ยวเนี่ย
ใครก็อยากยกตำแหน่งนี้ให้ทั้งนั้นเลยนะคะ
ตั้งแต่คัมแบ็คเข้าสู่วงการบันเทิงอีกครั้งเนี่ย
งานก็รุมแน่นดูสิคะจมูกก็โด่งปากนิดหน่อยเออ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีของแฟนคลับเนาะ

บอกก่อนเลยว่าเท่มากเท่ไม่ไหว

แบงแบงแบงแบงแบง
โอ้ยละลายแล้วพ่อจ๋า แต่ง
แล้วจะบอกว่าเขาไปออกรายการนึง

ตกใจเหมือนกันว่าเราแก่ขนาดนั้นเลย

แปลว่านุ่มรุ่นใหญ่ที่หลายคนอยากได้

เทนต์แกละมุนทุกอันนะคะคุณผู้ชม

ความหล่อละมุนนะจ๊ะนะคะนะคะ

เพราะหนูละลายหล่นลงไปแล้ว อุ้ยลูก

วิญญาณหลุดแล้วเนี่ย หล่อจริง

น้องคะพี่บอกให้วางมือถือแล้วไปนอนได้แล้วไงคะ
วันนี้ตามจริงตามจริง

อยากจะดูหน้าหล่อๆไปเรื่อยๆเลยอะ ค่ะเชอรี่วิญญาณละลายไปแล้ว สมแล้วที่เป็น daddy เนาะ
เดชน์คุณผู้ชมบอกเลยคนนี้น่ารักมาก
ที่ฉันชอบส่วนตัวสไตล์แฟชั่นเนี่ยต้องให้จริงนะคะ

ก็ยังถอดหัวใจออกมาไม่ได้สักทีคุณผู้ชม

อันแน่ชงกาแฟอีกคุณผู้ชมค่ะ
เหลือเชื่อนะว่าสาวเนี่ยรอกินฝีมือพี่เคนจริงนะคะ
กระติกมาก่อน หรือกลางมาก่อน ขอกาแฟแก้วหนึ่งค่ะ

เพราะพวกเราหวานรออยู่แล้วค่ะพี่เคน
หยิบดีนะกระปุกเกลือกับกระปุกน้ำตาลเนี่ย
พี่หน่อยคว้าแล้วนะพี่หน่อยคว้ารีโมทแล้วเตรียมเครื่องแล้ว

เราก็ชื่นชอบแดดดี้อย่างนี้ได้ทุกคนแหละ

นี่กลับลำอย่างไว